ส่วนศึกไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์นะครับกลับมาในครั้งนี้
คู่เอกเป็นมวยเข่านะครับซึ่งแน่นอนแลกกันสนุกแน่ในวงใน
แต่จะมีอะไรเพิ่มเติมติดตามได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
เช็คฟิตไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์กับผมนะครับเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี
เอ้าไปดูมุมแดงกันก่อนรูปร่างอาจจะเสียเปรียบกว่าหน่อย
แต่ว่าลูกหนักเนี่ยไม่เป็นรองใครครับ แล้วคิดว่า ข้อได้เปรียบจุดแข็งเราที่จะชนะเขานี่อะไร อาวุธเล่นลูกหนักครับ
แล้วก็กำลัง เราคิดว่าเราหนักกว่า กำลังเราดีกว่า ครับ วางเกมเดินลุยแข้งซ้ายหน้าเนี่ยเบิกทางไปก่อน
แล้วก็ตามด้วยเข่าขวางแทงแหลมเฟี้ยวเลย
มีแข้งหน้าเข่าเข่าเข่ายาวครับแทง เข่านำ อ่า ไม่ต้อง
ไม่ต้องจับไม่ต้องแต่งตัวนะ แข้งเสร็จเข่าเลยนะ ใช่ครับ ใช่

มีศอกไปเสริมด้วย อาจจะมีนับมีน็อกมีหลับให้เห็นได้ ได้ครับ

ล่าสุดศอกของเจ้ากิ่งเพชรศอกนี้เลยนะครับ
เพิ่งสับคู่ชกนี่แตกแผลลึกถึงกระโหลก
แต่ว่ายังดีนะครับที่หมอรับเย็บโดนเข้าไปสิบเจ็ดเข็ม
เห็นแบบนี้แล้วมุมน้ำเงินเดอะวินเนอร์
กลัวไม่กลัวไปฟังครับ
ที่สัมภาษณ์เข้ามาก่อนหน้าสัมภาษณ์เรา
ศอกซ้ายเขาเพิ่งฟันคู่ชกแตก

กระโหลกเห็นกระโหลกเย็บสิบเจ็ดเข็ม

ไม่กลัวครับแต่ก่อนผมก็กลัวอยู่ครับมวย

คุณมีอะไรไปไปฝากเขาบ้างช่วงนี้

มวยเข่าเพราะมันเดินเข้ามามันโดนอยู่แล้วครับ
ถ้าเขาทำเราแตกเขาก็ต้องแตกเหมือนกัน แล้วมีอะไรที่วางเกมไว้คร่ ครับผม

ต่อยตัวนี้ไม่คิดอะไรมากครับ

กับตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ

เพราะว่ากระดูกการผ่านมวยดีกว่า

หลายศึกในกรุงเทพนี่แย่งตัวเลยนะครับ

ขวัญโดม มวยดีๆนี่เจอมาหมดแล้วนะครับ

เจอกันไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เสาร์นี้